แม่บ้านประจันบาน

สองวันที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยแถมยังเห็นลีลาการจีบสาวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ
แต่วันนี้รับรองว่าแฟนๆจะได้เห็นมุมของหนุ่มเป๋าที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน

ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ เรายังอยู่กับคุณเปาวริศ
ผู้ชายแบบว่าที่มีมาเท่กระชากใจสาว
หนุ่มหน้าตีหนวดแมว สวัสดีค่ะ สวัสดี

ตอนนี้เนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเชื่อเลยเพราะว่าเป็นแบบ
ขวัญใจสาวทั่วประเทศเลย

แต่เราเจอเขาก็ไม่อำพางเราเราเคยเจอกันครั้งหนึ่ง

พูดให้คนดูคิดเราเคยเจอกัน

จะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ

กับการที่ผู้ชายในฝันของเราทุกคนนะมานะ

มีสามกับสี่ค่ะเป็นเจ็ดกับอ๋อเจ็ด

ถ้าหากว่าคุณกำลังพาสาวไปดูหนังช้อปปิ้ง
แล้วอยู่มีนักข่าวเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลัง
ถ่ายภาพคุณกับสาวข้างกาย
คุณจะรับมือกับนักข่าวตรงข้างหน้ายังไง

ถ่ายมาเลยฮะ เอ้ย

หนึ่งคำถามผ่านไปคำถามข้อที่สองนะคะ
ถ้าแฟนซื้อเสื้อให้น้องเป๋า ครับ
แต่แบบที่ซื้อมาเชยมาก

จะมีวิธีการปฏิเสธแฟนแบบไม่ให้เสียน้ำใจยังไงบ้าง

แบบว่าให้อะไรในสิ่งที่เราไม่ชอบอะ
น่าจะเคยแหละครับแต่ว่าเราก็ต้องรักษาน้ำใจกันนะครับ
อย่างนี้สาวๆจะซื้อของให้ซื้ออะไรดีอะ
ซื้อแบบเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าบอลครับ
อ๋อรองเท้าบอลนางชอบรองเท้าบอล

สองนะฮะ โอ้ เตะสลบเหมือนกันนะเนี่ย ตัด

แล้วเราเสื้อล่ะเสื้อยืด คนแต่งตัว เสื้อ
เสื้อชอบเสื้อเสื้ออย่างนี้แหละครับ ครับ สไตล์ไหน
ถ้าเจอผมนะครับซื้อเสื้ออย่างนี้มาให้ได้นะครับ

คือชอบเป็นคนใส่เสื้อยืดข้างในแล้วก็เสื้อเชิดข้าง

ถ้าคุณพาสาวไปดินเนอร์ในร้านอาหาร
คุณถามสาวคนนั้นว่าทานอะไรดี
แต่เธอตอบว่าอะไรก็ได้ค่ะ

ก็มัวแต่สนใจแชทมือถือโดยที่ไม่ได้ดูเมนูเลย
คุณจะมีวิธีแก้เผ็ดยังไง

อะไรก็ได้ไม่มี อะไรก็ได้ไม่มีนะ
ให้สั่งแล้วคุณไม่สั่งให้เขา พูดออกมาอย่างนี้ ครับพูดออกมา
คุณจะสั่งให้เขาไหมสั่งแบบเมนูที่เขาไม่ชอบอย่างนี้ไง
ก็เมื่อกี้บอกอะไรก็ได้อะ ไม่อยาก
ไม่อยากแกล้งครับไม่อยากไปกันใหญ่

เขาบอกว่าถ้าน้องเป๋านะคะพาสาวไปช้อปปิ้ง
แล้วเธอเนี่ยดันหมกมุ่นอยู่ในร้านเครื่องสำอาง สาม ครับ

แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย
น้องเป๋าจะมีวิธีทำยังไงให้เขาออกมาจากร้าน อืม โอ้
ทำอย่างไรดี ยืน สามชั่วโมง ผมผม จะ

ผมก็จะวิ่งไปไอ้ที่กด fire alarm ฮะก็ทุบเลยฮะ
เฮ้ยให้มันดังเหมือนแบบว่ามีแบบว่าสัญญาณเออไฟไหม้
ออกแน่นอนครับถ้าไม่ออกถ้าไม่ออกนี่อดสวย
เอาจริงใช่ป่ะสามชั่วโมงเกินไปใช่ไหมทนไม่ได้แล้วใช่ ใช่
ครับ นานไปครับ ข้อต่อไป
ครั้งแรกกับสาวคนหนึ่งแต่ในระหว่างที่คุณกำลังจะเดินทางไปเนี่ยนะ ครับ
คุณดันไปสะดุดชนสาวอีกคนหนึ่ง
ทำให้ลิปสติกเนี่ยเปื้อนเสื้อของคุณ แล้วคุณก็ไม่มีเวลา โอเคครับ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว คุณจะแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้ายังไง

คือคุณคุณจะพูดเลยหรือว่ารอให้สังเกตว่าสายตาเขามองมาเห็นลิปสติกก่อน
อาจจะรอให้เขาบอกก่อน
ก็เนียนไปเรื่อยจนกว่าถ้าสมมุติเห็นสายตาเขาเหลือบมามอง

ผมไปเดินชนผู้หญิงมาเมื่อกี้ครับ
ใช่เลยเอิ่มเลยกลับบ้านไม่ทันแล้วต้องรีบมาทานข้าวกับคุณ

ถ้าน้องเป่านะคะมีหวานใจที่เป็นสาวเปรี้ยวแบบโหดูลุคแล้วมั่นใจมาก
แล้วพาไปทำความรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่
แต่วันนั้นเนี่ยเธอคนนั้นใส่กระโปรงแบบสั้นมากสั้นจู่เลยนะคะ
แล้วน้องเป่าก็บอกว่าอุ้ยมันดูโป๊เกิน งามอะ ครับ

ใช่ส่วนมากส่วนมากผมจะเข้าใจว่า
เขาน่าจะเข้าใจนะครับว่าไปเจอผู้ใหญ่ห้ามใส่ขาสั้นขนาดนั้น

แต่ว่าแต่ว่าถ้าเขา ชอบไง แต่เขา

เดี๋ยวพ่อแม่ผมบอกเฮ้ยแรงไป
ผมก็ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีในสายตาผู้ใหญ่
สมมติเขาใส่มาแล้วพลาดมาแล้วสมมติใส่สั้น ใส่มาละ

ครับผมจะพาเขาไปเอิ่มไปวัดนะฮะ

ไม่พาไปห้างไปซื้อใหม่

สวยดีครับ ไทย ๆ ดีฮะ อ๋อ

เรียบร้อยแล้วยังรักรักษาประเพณีไทยอยู่ด้วย เนอะ

สาวคนไหนจะไปบ้านเต่าก็อย่าลืมใส่ผ้าถุงเข้าไป
กระโจมอก แล้วพกขันไปด้วยบอกคุณแม่ชอบไหมคะ

ต่อไป ถ้าแฟนสาวของคุณขอให้คุณไปศัลยกรรมตาโต
โดยชัดแม่น้ำทั้งห้ามาให้เหตุผลมากมายคุณจะ

น้าไปทำตาให้มันโตซะหน่อยสิเนี่ยครับ

ไม่เอาว่าอยากให้ตาเป็นสองชั้นโต
โต อ๋อครับนี่นี่นี่เรียกว่าชั้นเดียวหรือว่าสองชั้น

ไปทำตาให้มันโตแบ๊วๆสิ

ตาผมดีมากครับ ครับอ๋อ

ถ้าไม่ทำเราเลิกกันเราไม่ชอบผู้ชายทรงนี้

เจ็ดคำถามผ่านไปเออปลื้ม

นอกจากที่เขาแบบว่ามี character ในการพูดจาแบบนี้แล้ว
เขายังมีแบบเสน่ห์ปลายจวักอีกด้วย

เฮ้ย คนอย่างเขาเนี่ยนะทำอะไรเป็น